การช่วยเหลือกเกษตรกรหลายต่อหลายโครงการด้วยกัน

ไม่พอนำเงินไปใช้หนี้มากเท่าไหร่
ปีหน้าพวกเขาส่งเสียงดังฝากบอก

ให้รัฐนั้นช่วยทำให้ราคาข้าวไม่ตกต่ำ
ไปมากกว่านี้เพื่อให้อาชีพของชาวนานั้น

คุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
บุญยกสถานเดิมชาวนาในตำบลสถาน
อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย

ในปีนี้ หลังได้รับแจ้ง
การเกษตรหรือธกส ว่า

แห่งรัฐจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท

การช่วยเหลือจากภาครัฐแล้ว สี่หมื่นสามพัน บาท

และโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือต้นทุนการผลิต
ไร่ละ หนึ่งพัน บาทจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
ส่วนหนึ่งนำมาใช้ลงทุนเพาะปลูกข้าวนาปรัง

และอีกส่วนจะนำไปชำระหนี้ทกศ.
ที่จะครบกำหนดชำระในเดือนมีนาคม สองพันห้า
รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่น บาท

จากราคาข้าวตกต่ำได้บางส่วน

ยังไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้ได้ทั้งหมด

ซื้อรถยนต์เพื่อใช้ขนปัจจัยการผลิต
จึงคาดหวังว่ารัฐบาลจะดูแลราคาข้าว
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้มีเสถียรภาพ
เพราะการดูแลราคาข้าวไม่ให้ตกต่ำเช่นปีนี้
เป็นวิธีที่สร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกร

ซึ่งชาวนายังไม่มั่นใจว่า
รัฐจะมีเงินช่วยเหลือเกษตรกรได้ตลอดไปหรือไม่ ราคาดีๆตามที่ท้องตลาดนี่ก็มันก็ได้เงินมาเป็นก้อนครับ ก็พอดีพอจะเอาไปใจ ชำระหนี้ได้ ถ้าได้มายิบย้อยมาทีละเล็กละน้อยนี่มัน มันมันไปใจอย่างอื่นไปอะมันบอกบอกพอที่เขาจะมา มีเงินก้อน
นอกจากไม่รอเงินช่วยเหลือจากรัฐแล้ว
เขายังปรับตัวด้วยการรวมกลุ่มในชุมชน
และธกสเข้ามาช่วยให้ความรู้ในการทำปุ๋ยหมัก

เพื่อลดต้นทุนการปลูกข้าวลง หนึ่งถึงสองพัน บาทต่อไร่

มีรายได้จากการเลี้ยงไก่ปลูกผักปลอดสารพิษ
มีเงินพิเศษมาจุนเจือครอบครัวได้อย่างน้อย สองถึงสามพัน บาทต่อเดือน

หากรัฐดูแลราคาข้าวในปีหน้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน
ก็น่าจะเพียงพอที่จะทยอยใช้หนี้

สิริภักดิ์ กมลไตรตรึงตรีคูณ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน